อากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษารานะคะ
วันนี้จะต้องตรวจสอบสภาพอากาศเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำก็มาจะถึงอกดิฉันอยู่แล้ว
ข้าวก็จมอยู่ใต้น้ำทีนี้จะทำอะไรก่อนกันนะคะ
สิ่งที่จะทำอย่างแรกก็คือตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศว่า
เกี่ยวข้าวช่วงไหนดีจะได้ทันนะคะ

ภาพจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณช่วงเวลาปัจจุบัน
ไปไหนล่ะที่เคยบอกว่าเป็นพายุยาโตะ
ตอนนี้นะคะย้ำว่าเขาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง

อยู่ที่บริเวณชายแดนระหว่างกัมพูชาและประเทศไทยพอดีนะคะ

ปกคลุมประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น
และก็ยังคงอยู่ที่บริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน
มันบวกกันค่ะหลายอย่างแบบนี้นะคะ
ทำให้ฝนเนี่ยมันจะมาแบบไหนเอาเดี๋ยวไล่เรียงกันต่อนะคะ
นี่แหละฝนค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
จุดที่เป็นสีม่วงสีชมพู
จุดนั้นมันคือฝนนะคะอยู่แถวพัตตะบองค่ะ

และหลังจากนั้นช่วงสายแปดเก้าโมง
มาทางตะวันออกค่ะเข้าที่ภาคอีสานก่อนเลยนะคะ
เน้นที่ภาคอีสานตอนล่างค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกดและสุรินและลาม
ไปนิดหน่อยถึงนครราชศรีมา
ลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้เกิดฝนที่เป็นเบาสลับหนัก
แต่ฟ้าเนี่ยมืดตลอดทั้งวัน
คุณผู้ชมค่ะเป็นห่วงมากจริงเห็นไหมคะ
อีสานจะมีฝนแบบนี้ตลอดทั้งวันเลย
และหลังจากนั้นกลุ่มฝนนี้จะขยับขึ้นเหนือไปเรื่อยนะคะ

พอหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
คลื่นก็สูงตามไปด้วยโดยเฉพาะทะเลอันดามันนะคะ

หย่อมความกดอากาศต่ำที่เขาทำให้เกิดฝนเนี่ย
เขาอยู่ตรงไหนแล้วแล้วสภาพเขาเป็นแบบไหนนะคะ
จุดที่เป็นสีฟ้านะคะเป็นจุดที่เป็นใจกลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ
จะบอกว่าจุดที่เป็นใจกลางเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวค่ะ
มันมีแต่ลมค่ะแต่สิ่งที่น่ากลัวคือปีกของเขาค่ะปีกของเขา
เห็นไหมคะเป็นลักษณะสีส้มสีเหลือง
นั่นแหละค่ะจุดที่ทำให้เกิดฝน
วันนี้ภาคอีสานภาคตะวันออก
และหลังจากนั้นช่วงบ่ายจนถึงเย็น
จะเข้าทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร
โอ้ยฝนมาอีกแล้ว
แต่อาจจะเป็นฝนสุดท้ายนะคะของฤดูฝนนี้
พอพูดแบบนี้แล้วค่ะตรวจสอบเรื่องของน้ำกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่นครราชศรีมาชัยภูมิและขอนแก่น
เพราะน้ำยังขังอยู่แล้วฝนยังจะมาเติมอีก
โอ้ยตายตายตายพี่น้องเอ้ย

นี่ที่ภาพที่เห็นนี่อำเภอคอนสวรรค์ติดลำน้ำชีไงคะ
บ้านเรือนชาวบ้านจมอยู่ใต้น้ำ
เส้นทางเข้าออกหมู่บ้านถูกตัดขาด
โรงงานทำปลาร้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในตำบลโนนสะอาด
น้ำล้อมไปเลยค่ะกลายเป็นเกราะปลาร้าไปนะคะ
ชาวบ้านต้องขนปี๊บปลาร้าใส่กระมังใบใหญ่
ผูกเชือกเป็นแพร่ต่อกันแล้วก็ใช้เรือลากจูงออกไป
ออกไปขายค่ะไม่งั้นก็ไม่ได้ขายอะค่ะ
หมักอยู่แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นปลาร้าค้างปีไป
จากเรื่องของปลาร้าและความเดือดร้อนของชาวบ้าน
มันตัวใหญ่มากค่ะอุ้ยตาย
ตัวใหญ่มากนึกว่าตุ๊กตา
มันเป็นตัวจริงนะคะความยาวของเขาเจ็ดสิบเซนติเมตร

กำลังไต่ลงมาจากต้นไม้มากินอาหารที่หน้าร้านอาหารบนอ่าวไร่เล

พญากระรอกดำตัวนี้อาศัยอยู่บนภูเขาที่ไล่เรมานานแล้ว
นานทีค่ะมันจะออกมาวิ่งเล่น
เพื่อที่จะมากินอาหารในแหล่งชุมชน
นักท่องเที่ยวเห็นอุ้ยตัวใหญ่จังเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนปกติเราเห็นแต่ตัวเล็กน่ารัก
แต่นี่เขาก็ใหญ่แต่เขาก็น่ารักเหมือนกันนะคะ

วันนี้และวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกลงมาเพิ่ม
ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
ระมัดระวังให้ดีๆนะคะ
ส่วนใครที่มีสภาพเหมือนดิฉันเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นคนที่บ้านน้ำท่วมเนี่ยนะคะของอย่าเพิ่งเอาลง
ส่วนใครที่เตรียมจะเกี่ยวข้าว
เตรียมค่ะเตรียมเคี้ยวมาเลยค่ะ
ดิฉันรออยู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวฝนก็จะมาช่วงประมาณเก้าโมงสิบโมง

อุ้ยอุ้ยยังตอดดิยังตอดคอยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรนะคะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะทำไมมันน่ากลัวแบบนี้
เรื่องสภาพอากาศระมัดระวังด้วยสุขภาพก็ระมัด
อุ้ยตายแล้วฉลามฉลามอุ้ยตาย เธอไปทำ